เฮ้ยนี่ใจกลางกรุงจริงเลยนะ
เรา มาสั่ง ให้กิน น้ำเมาไป กินนมกันดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะเห็นวิว ของ พระราชวังแล้วสวยงาม มากๆเลย
ร้านนี้ดูเห็นไหมปิ้งขนมปังแบบเตาถ่านเสิร์ฟมาพร้อมกับนมร้อนอะ
อันนี้ประจำเลยนะพิกัดร้านอยู่ที่ประตูผีค่ะ เขารีวิวด้วยนะให้เราทราบให้เรายั่วยั่วไปด้วยกันว่า ร้านนี้ที่ต้องสั่งก็คือนมร้อน น่าทานมาก ครับ อืม อืม อืม
เราต้องสั่งพร้อมกับขนมปังปิ้งไส้เขานี่แบบล้นทะลักออกมาเลยค่ะ

แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้เมนูร้อนหรือเย็นอื่นก็เลือกได้นะเขามีตั้งแต่ชานมสดรสต่างก็มี
ดูแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชมก็คงจะพอนึกออกแหละ
ฉันจะสั่งเมนูไหนดี ส่วนราคาสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับนมสดเย็น นั่นน่ะสิ
ถ้าขนมปังสังขยาเนี่ยสี่สิบห้าบาทส่วนขนมปังครีมนมสดสี่สิบบาท
ฟังแบบนี้แล้วคืนนี้ใครจะไปจัดละก็นะจ๊ะวางแผนการเดินทางให้ดี
ร้านเปิดช่วงประมาณห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะคะ
แวะไปได้ที่ร้านติ๋มนมสดอยู่ประตูผี
แต่ว่าวางแผนดูจะขับรถไปเองจะไปรถสาธารณะก็ลองดูนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์